งานช่างแกะสลักผักผลไม้ซึ่งต้องใช้ฝีมืออย่างยิ่งคืองานแกะสลักเครื่องสดประดับพระจิตกาธานในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระศพและประดับตกแต่งเชิงตะกอนแบบดั้งเดิมที่ใช้เผาศพพระและชาวบ้านภาคกลางทั่วไป
แกะสลักผักและผลไม้ประดับพระจิตกาธานเป็นงานช่างฝีมือเครื่องสดโบราณแขนงหนึ่ง
ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติถือเป็นงานที่ทรงคุณค่าทางวิจิตรศิลป์ที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในราชสำนัก
ซึ่งจะต้องระดมแรงงานแรงใจและแรงศรัทธาถวายงานในเวลาจำกัดเพื่อบรรจงสร้างสรรค์ผลงานอุทิศถวายความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้าย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน